คุณผู้ชมเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ

ที่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนำนอน

แล้วก็สถานการณ์ครั้งนั้นก็สร้างวีรบุรุษให้เกิดขึ้น
ก็คือจ่าแซมเชื่อว่าหลายคนยังคงจำกันได้นะคะ
วันนี้ค่ะชมรมผู้ปกครอง สิบสาม หมูป่าก็มีการจัดทำบุญ
เพื่อรำลึกครบรอบหนึ่งปีถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับจ๋าแซมด้วยนะคะ
ที่เสียชีวิตเพราะช่วยเหลือสิบสามชีวิตให้ออกมาจากถ้ำจนได้นะคะ
อำเภอเชียงแสนร่วมกับชมรมผู้ปกครอง สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
วันนี้มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาทพระสงฆ์ร้อยแปดรูป
เพื่อรำลึกครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์ สิบสาม ชีวิต ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่
ที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะ
จัดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าอนุสวรีจ๋าแซม
มีชาวบ้านแล้วก็น้องทั้งสิบสามคนวันนี้มากันครบ
เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพลียงกันค่ะ
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาปลดกล้าวปลดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรสิบห้าไตร
พระราชทานเครื่องทัยธรรม สิบเก้า ชุด
เพื่อบำเพ็ญกุศลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนั่นเองนะคะ
จากนั้นมีพิธีบวงสวงเจ้าแม่นางนอนแล้วก็เทพเทวดาที่ปกปักรักษา
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
นักข่าวของเราก็ได้มีการไปพูดคุยกับน้องตีแล้วก็น้องดอมด้วยนะ
น้องตีน้องดอมเป็นสองคนที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงนะคะ
คือไปพูดคุยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
น้องบอกว่าก็ไปเรียนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เพิ่งจะกลับมาเจอกันครบสิบสามคนเนี่ยก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
บอกว่าอยากขอบคุณนะคะที่หลายหน่วยงานรวมถึงประชาชน
ให้ความรักความสนใจในตัวเองแล้วก็เพื่อนมากมายถึงขนาดนี้
การทำบุญในวันนี้อยากระลึกถึงจ่าแซม
เปรียบเสมือนเป็นพ่อคนที่สองที่ได้สละชีวิตเพื่อช่วยเหลือพวกเขา
รวมถึงก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยค่ะ

มันได้เรียนรู้อะไรใหม่มากขึ้น
เรามีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้น ใช่
เจอผู้คนมากมายขึ้นครับมีคนสนใจมากขึ้น
ก็ขอบคุณในหลวงราชการที่สิบครับ

แล้วก็ขอบคุณประเทศไทยครับที่ดูแลดีครับ
ขณะที่โค้ชเอกหรือว่านายเอกพลจันทวงศ์นะคะ
วันนี้ตัดสินใจออกมาตั้งทีมฟุตบอลด้วยตัวเองแล้วนะ
โดยมีน้องบางส่วนเข้าร่วมทีมด้วยนะคะ
รวมถึงจะมีการจัดตั้งบริษัท สิบสาม หมูป่าขึ้นมาด้วย
เพื่อช่วยเหลือด้านการกุศล
พร้อมขอบคุณตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ทำให้ชีวิตตัวเองและทุกคนเปลี่ยนไป
ได้พบเจอคนต่างมากมาย
และได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศด้วย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดของชีวิตค่ะ
นึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ทรงโปรด เมตตาความช่วยเหลือพวกผมทุกๆคนนะครับ และไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชน ชาวบ้านและทุกคนนะครับ ที่ ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเสียสละเวลามาช่วยพวกผมจนพวกผมเขาได้ออกมานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือ
หลังจากที่เสร็จสิ้นจากภารกิจที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วนะคะ
ทั้งสิบสามคนก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

หลังจากที่ออกมาจากถ้ำหลวงรวมถึงได้มีการพบปะ
ขอบคุณพี่คุณหมอพยาบาลที่คอยช่วยดูแลรักษาก่อนที่จะไปเตะฟุตบอล

เพื่อกระชับความสัมพันธ์และฟิตซ้อมร่างกายกันด้วยนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าหลายคนก็ยังคงจำกันได้นะคะ
และเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ได้สร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เกิดวีรบุรุษ
แล้วก็ได้เห็นความสมัครสามัคคีของพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะคะ
ค่ะ นอกจากชาวไทยแล้วก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีของชาวโลกด้วยที่ช่วยกันเรื่องนี้นะคะ